คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยจริงก็เตือนแหละเตือนพี่น้อง
รายเดอร์ทุกคนเลยคือบางทีก็รับออเดอร์เยอะใช่ไหมต้องเร่งทำรอบ
การขับขี่เนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญนะบางทีดูออเดอร์ไปด้วย
จะกดรับออเดอร์หรือว่าดูพิกัดเส้นทางกลัวกลัวว่าก้มมองโทรศัพท์แล้ว
ไม่ได้มองทางข้างหน้าเดี๋ยวจะให้ดูคลิปต่อไปนี้
คุณผู้ชมจะให้โฟกัสอะไรโฟกัสฝั่งทางด้านซ้ายมือ ครับ
มอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นลองดูค่ะ
โอ้โหเนี่ยเป็นจังหวะแบบจังเลยอะครับ

โฟกัสอะไรลูกศรที่ชี้มาเห็นไหมคะ

เขามีรถเหมือนกับรถจอดอยู่บนสะพานนะเนี่ย

จังหวะที่รายเดอร์น่าจะกำลังก้มดูมือถือ

ชนจนแบบหัวเหมือนไปปักอยู่ที่กระจกหลัง
แล้วขาเขาเนี่ยยกชี้ฟ้าเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมภาพจากกล้องหน้ารถ

แล้วมันอยู่บนสะพานด้วยอะเอาจริงนะรถที่อยู่บนสะพานจอดเสียอันนี้ก็ต้องกังวลเรื่องอุบัติเหตุแล้วนะ
แล้วพอมารายเดอร์ตรงนี้อีกอะค่ะแต่ว่าสะพานนี้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ใช่ไหมอะ
เออพิกัดตรงจุดนี้คือในเพจของควายหลุดถนนเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าอยู่ตรงไหน
แต่เขาเขียนว่าชนอย่างแรงจัดเบรกทำไมวะนั่นอันนี้คือในในโพสต์ที่เขาเขียนเอาไว้นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งคนก็มาคอมเมนต์กันเยอะบอกว่าเอาจริงช่วงนี้ขับรถขับราไปตามท้องถนนนะ
เห็นเลยแหละรายเดอร์บางทีก้มมองมือถือก็ห่วงเรื่องความปลอดภัย
คือบางคนนะก็จะมีแท่นแท่นที่ติดอยู่กับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ แล้วก็กางร่มเล็กๆให้
ก็กางร่มเล็กจะได้กันแดดจะได้มองจอออกแต่บางคนถ้าเกิดไม่มีคือถือกับมือเลยอะ
อันนี้ก็น่ากลัวนี่ไงเชื่อแหละว่ารายเดอร์ดูข่าวเที่ยงของเราอยู่เยอะแบบนี้ยิ่งอันตรายนะคุณผู้ชม
ถามหน่อยพี่รายเดอร์เป็นไปได้ไหมถ้าสมมุติเกิดว่าจอดข้างทาง
แล้วจัดการดูพิกัดหรืออะไรให้เรียบร้อยก่อน มันจะช่วยได้ไหม
ช่วยกันเสนอความคิดมาหน่อยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพี่รายเดอร์ค่ะ
คือเราเป็นห่วงนะทั้งพี่รายเดอร์ด้วยแล้วก็อาจจะต้องไปชดใช้ค่าเสียหายด้วยไปชนรถเขา